พกไฟไปด้วยพกเพลงไปด้วย

มันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดก็เป็นได้เราก็คาดหวังว่าเออแสงสีมาแบบนี้น่าจะตื๊ด
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ตื๊ดนะจ๊ะเป็นเสียงของแมงจีซอนหรือแมงกระชอนนี่แหละค่ะ
เขาเปิดจากมือถือเพื่อล่อแมลงให้มันออกมาแล้วชาวบ้านเขาจะได้จับกันอย่างง่ายดาย
นี่คือบริเวณทุ่งนาหนองจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะ
ชาวบ้านบอกโอ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้เทคโนโลยีมันล้ำเลิศมีแค่มือถือเครื่องเดียว
แล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณไวไฟหน่อยก็พอแล้วนะคะ
เขาก็เลยเปิดเหมือนกับเสียงร้องของแมลงจิ๊ดแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เชื่อมต่อไปที่เครื่องเสียงในรถยนต์
แล้วแค่นั้นไม่พอนะต้องเตรียมถังน้ำกระมังต่าง
มารองมารองรับ แมลงที่มันจะออกมาแบบนี้ส่วนวิธีการเนี่ยคือเขาจะใช้ อืม
เท้าเหยียบไปตามพื้นดินตามทุ่งนาที่มีน้ำขัง

อย่างคุณพี่สมคิดสายแก้วเนี่ยไปกับญาติพี่น้อง
เขาบอกว่าจับกันสนุกสนานเลย
นี่เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ
เขาทำกันอย่างสนุกสนานอบอุ่นแล้วมีความสุขมากเลยนะคะ
แล้วพอจับได้แล้วยังไงต่อคะนี่ตะคุบกันไปอุ้ยสนุกสนาน
อารมณ์ว่าเหมือนกำลังเอาโปรยทานอะไรยังไงอย่างนั้น
ทีนี้เขาไปทำเมนูอาหารการกินอย่างเช่นทอดแมงจีซอนคลุกเกลือ
อันนี้คือเด็ดมากนะเค็มมันนะ
หรือบางทีก็เอาไปแบ่งให้กับญาติพี่น้องหรือเอาไปขายค่ะสามกิโลร้อยบาท
เวลาเอาไปขายต่อขายกิโลละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท

คือน้ำลายแป๊บหนึ่งมันดีมาก
อยากคั่วแล้วเหรอคะจริงเห็นแค่นี้แล้วก็นึกถึงเมนูต่างมากมาย
ใครนิยมก็สามารถไปหาซื้อกันได้ค่ะ